จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นอุณหภูมิที่ลดลงนะคะ
เหมาะมากสำหรับการท่องเที่ยวในพื้นที่สูงนะคะ
เช่นดอยโดยเฉพาะในภาคเหนือของประเทศไทยนะคะ
และนักท่องเที่ยวค่ะก็ยังคงเดินทางไปสัมผัสกับอากาศหนาวเย็น
ตามสถานที่ต่างโดยเฉพาะดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะอยู่ที่ เก้า องศาเซลเซียสค่ะ
สภาพอากาศที่จังหวัดเชียงใหม่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
อุณหภูมิต่ำสุด เก้าจุดแปด องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนที่บริเวณกิวแม่ปานดอยอินถนนอำเภอจอมทอง
อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง องศาเซลเซียส
และมีหมอกปกคลุมทั่วทุกพื้นที่ด้วยนะคะ
อุณหภูมิจะลดลงต่อเนื่องไปจนถึงต้นเดือนธันวาคม
ทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นราบ
สามารถสัมผัสอากาศหนาวและปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งได้ตลอดสัปดาห์นี้นะคะ
แล้วก็ได้สัมผัสกับเหมือยขับตลอดช่วงที่ผ่านมานะคะ
เช่นเดียวกับอุทยานหลวงราชพฤกษ์
ประชาชนต่างเดินทางไปเที่ยวชมความงดงามของพันไม้เมืองหนาวภายในอุทยานเป็นจำนวนมากค่ะ
นางสาวพิชยาการหน่อแก้วมูลฝ่ายประชาสัมพันธ์อุทยานหลวงราชพฤกษ์บอกนะคะว่า
ปีนี้อุทยานตกแต่งสวนเนเธอร์แลนด์ให้เป็นทุ่งดอกทิวลิปกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ต้น
ซึ่งเป็นการปลูกสลับกับลิลลี่และดอกลาเวนเดอร์
เพื่อที่จะเพิ่มความหลากหลายในการถ่ายภาพให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
ส่วนภาคอีสานที่ศรีสะเกษนะคะบริเวณจุดชมวิวผาหมออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร
ตำบลเสาทงชัยอำเภอกันธรรลักษณ์อากาศหนาวเย็นค่ะ
หมอกหนา ลมพัดแรง อุณหภูมิอยู่ที่ สิบห้าจุดหก องศาเซลเซียสนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องแจ้งเตือนประชาชนให้เปิดไฟหน้ารถขณะขับขี่ยานพาหนะ
เพื่อความปลอดภัยเนื่องจากมีหมอกหนาบดบังทัศนวิสัยในการมองเห็นค่ะ
คุณผู้ชมจากแม่ห้องศรส่งไลน์ขึ้นหน้าจอบอกว่าวันนี้แม่ห้องศรฝนตกเล็กน้อยนะครับ
ก็ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับอุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสครับ